บางคนขี้เศร้าขี้เศร้าหลับเก่งไม่ว่าจะสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่วันสำคงสำคัญอะไรก็ยังจะหลับเก่ง

ค่ะเหรอ ตัวเอง ตัวเอง

ตัวเองลุกขึ้นมาก่อน

คุณนอนลุกมาเป่าเค้กวันเกิดตัวเองก่อน

คุณดับไฟแล้วเอาเค้กโปะหน้า

ก็ไม่ตื่นทำยังไงก็ไม่ตื่นเอาไปไว้ไปเป่าปีหน้าแล้วกัน ใช่ไหมคุณเคยไหมคุณเคยมีคนเอาเค้กมาให้ไหม

แล้วคุณหลับไหมตอนที่เขาเอาเค้กมาให้

คลิปอะไรเนี่ยที่คลิปนี้แหละถูกแล้ว

คลิปเค้กไงคุณได้เค้กกี่ก้อนวันก่อน